ดูเรื่องนี้กันหน่อยหลายคนคล่องใจกันเยอะ

ไปชนกับลองดูลองดูคลิปไปด้วยเลย
ปรากฏว่าคันนี้มาจะโอ้โห

ใช่ไหมทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่า

ใช่ไหมทุกคนพูดแบบนี้เหมือนกันว่ารายเดอร์คือผู้เสียหาย
แล้วตอนนี้ก็คือมีรถคันสีขาวทางขวา
เป็นรอยรถคันรถอีกคันทางซ้ายเนี่ย
ก็เป็นรอยเหมือนกันเพราะว่าถูกมอเตอร์ไซค์สองคันนี้เบียดแล้วก็ชนเฉียวชน
ปรากฏว่าตำรวจมาถึงปุ๊บ
โดนแจ้งข้อกล่าวหาทั้งรายเดอร์และคนขี่มอเตอร์ไซค์ว่า

ญาติรายเดอร์บอก ญาติรายเดอร์ตบโต๊ะเลยบอกว่าแบบเฮ้ยประมาทร่วมได้ยังไง สงสารน่ะ
ดูสิก็เห็นอยู่ว่าเขาขี่ของเขามาดีแล้วมอเตอร์ไซคันนี้นั่นแหละ
ที่แซงมาชนรายเดอร์จนมันเกิดอุบัติเหตุ
สงสารเขาว่า
เหวี่ยงรถได้เออแต่อันนี้งงมากว่าแบบ
เพราะคันเร่งมันค้างอยู่มันก็เลยวิ่งไปชนคันบีเอ็ม

แล้วอุปกรณ์ทำมาหากินของเขาว่า
คือเรื่องนี้เนี่ยที่คนคล่องใจก็คือว่า

พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกผบชนค่ะผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ออกมาชี้แจงเองเลยว่า คลิปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น สามสิบ กรกฎาคม
ขอชี้แจงก่อนว่าที่สนพหลโยธินแจ้งข้อกล่าวหากับ
รายเดอร์แล้วก็คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่พุ่งชนเนี่ย
ทำถูกต้องแล้วเพราะมันผิดกฎ
พระราชบัญญัติการจราจรทางบก ปี สองสอง มาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ สี่
คือห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่ขับรถโดยประมาท
หรือหน้าหวัดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าก็รายเดอร์ไม่ได้ขี่หวาดเสียวไง

ปกติมอเตอร์ไซค์วิ่งเลนไหนคะ

คือปกติมอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งเลนซ้าย
ถ้าวิ่งเลนอื่นเนี่ยคือผิดกฎอยู่แล้ว
แล้วถ้าดูจากคลิปเมื่อกี้นี้เนี่ย

ก็คืออันนี้เป็นปกติของเมืองไทย

เวลาเราขับรถบนท้องถนนเราก็จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย

แต่นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่บอกว่า

ไอ้คนที่พุ่งมาชนนั่นน่ะผิดแน่อยู่แล้ว
แต่รายเดอร์ก็ผิดด้วยเพราะว่าเขาดันไปวิ่งระหว่างเลน
ก็เลยโดนข้อหาประมาทร่วมไป
เบื้องต้นก็โดนเปรียบเทียบปรับไปคนละห้าร้อยบาท
คือรายเดอร์โดนห้าร้อยแล้วก็คนขี่มอเตอร์ไซค์เสื้อสีดำที่พุ่งชนเขาเนี่ย
ส่วนรถยนต์สองคันซ้ายขวาที่ได้รับความเสียหายจากการเฉียวชน
มีการเจรจาค่าเสียหายเรียบร้อยแล้ว
อยู่ในกระบวนการที่ประกันทั้งสองฝ่ายจะดำเนินการค่ะ
เพราะฉะนั้นทางบชนเองขอความร่วมมือ
ขอประชาสัมพันธ์และขอชี้แจงมาตรงนี้เลยว่า
แม้ว่าคุณจะถูกชนแต่ถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ระหว่างเลนแบบนี้

ด้วยค่ะคือเข้าใจ
ถามว่าตำรวจเองก็เห็นใจรายเดอร์นะ

มันมีกฎอยู่แล้วว่ามอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งเลนซ้าย
ก็เหมือนรถใหญ่ที่ต้องวิ่งเลนซ้ายแต่ทุกวันนี้ก็อยู่เลนขวากันลืมเหมือนกัน
คือคันเร่งค้างมันก็เลยพุ่งไป

ยิ่งตรงตีนรถไฟฟ้าจอดเลย
ถึงบอกว่าคือมันต้องจัดการระบบระเบียบเลนถนนให้ดี
คือถ้าอยากให้เขาวิ่งซ้ายสุดจริงมันต้องมีเลนสำหรับเขาจริงที่เขาทำความเร็วได้

นี้เลนรถเมย์ก็รถอื่นก็วิ่งเนอะ รถเมย์ก็วิ่งเลนอื่นเหมือนกัน
ก็ต้องทำทุกอย่างให้มันให้มันรอบด้านทั้งหมดด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าเขาบอกขอชี้แจงกันแล้วกันว่า
เพราะว่าขี่ระหว่างเลนมันผิดกฎหมายจริง

ดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา